หรือว่าคุณผู้ชมก็ได้ ถ้าบอกว่าอยากจะหาที่เที่ยวที่เป็นทั้งสวนสนุกสวนน้ำครับ
อยู่ในกรุงเทพโหหรือใกล้ๆกรุงเทพมีเยอะแยะมากมาย
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตามกับคุณธัญพรครองยุทธกันหน่อย
ว่ามีที่ไหนมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปสนุกกันบ้างค่ะ
ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า สี่สิบสาม ปี

ลูกค้ากลับมาใช้บริการแล้วกว่า เจ็ดสิบ
ถือเป็นสัญญาณที่ดีของธุรกิจ
โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์เทรนด์ใหม่ที่ได้รับความนิยม
คาดปลายปีนี้จะมีลูกค้ามาเที่ยว
เฉลี่ยแตะหลักหมื่นต่อวันได้
ลักษณะการใช้บริการเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเดิม

แต่ว่ากลุ่มที่เสริมเข้ามาเพิ่มขึ้น

แล้วก็เข้ามาเที่ยวกับครอบครัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการพัฒนาในรูปแบบของการจองตั๋วออนไลน์
ผ่านเส้นทางช่องทางของเราเองด้วย
นอกจากทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว

พร้อมช็อปสินค้าของดีจากทั่วประเทศ
มาให้อุดหนุนกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยค่ะ
คักเต็มไปด้วยลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติทุกเพศทุกวัย
เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานที่กลับมาเที่ยว
หวนนึกถึงความทรงจำวัยเด็ก
กลุ่มที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
จะเป็นกลุ่มที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว
เพิ่งเริ่มมีครอบครัวลูกยังเล็กๆอยู่
เราก็จะเห็นได้หนาตามากขึ้น
อาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะเหมือนกลับมา
ย้อนความทรงจำในที่เขาเคยได้รับตอนเขาเด็กๆ
เขาก็อยากจะให้ลูกเล็กๆของเขา
ได้สัมผัสเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามาถึงสวนสนุกแล้ว
ก็ต้องต่อคิวเล่นกันสักหน่อยค่ะ
งานนี้เทียนมีพี่แขกผู้ช่วยช่างภาพ
มานั่งเล่นข้างๆด้วย สร้างความอุ่นใจ
แต่เอดูจากหน้าแล้วจะอุ่นใจได้ไหมคะ
ตอนนี้ขึ้นมาบน Sky Coaster นะคะ
พร้อมแล้วค่ะที่จะรับกับความหวาดเสียว

ใจเราสู้มากค่ะ เพราะทีมของเราคือ
ทีมไทยรัฐทีวีค่ะ
มาต่อกันที่เมืองหิมะสัมผัสความเย็นถึงใจ

บนเก้าธุรกิจสวนสนุกรางวัลที่มีค่ามากที่สุด
คงเป็นความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะ

ที่จะเป็นความประทับใจตราตึงอยู่ในความทรงจำ
นัทชัยเลาหบุตรและอำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ
ธัญพรครองยุทธ์ทีมข่าวเศรษฐกิจ
ไทยรัฐทีวี รายงาน